เพราะระยะหลังมาเนี่ยน้องได้รับข้อความแปลกบ่อยมาก
ใช่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
น้องแป้งล่ำเนี่ยเล่าให้กับบันเทิงไทยรัฐของเราฟังเป็นที่แรกเลยนะ

หรือเขาเห็นว่าหนูเนี่ยเป็นเด็กเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่สิ่งของหรือเปล่า
เพราะมีคนเนี่ยเขาส่งรูปสิ่งของต่าง
ไม่ว่าจะเป็นรูปรถเอ่ยรูปกระเป๋าเอ่ย
แล้วก็บอกว่าเอาไหมเดี๋ยวจะซื้อให้เนี่ย
แล้วก็เอาชื่อนามสกุลของน้องเนี่ยไปผูกกับบัตรเครดิต
เพื่อให้น้องเนี่ยใช้จ่ายได้แบบสบายเลยเขายื่นข้อเสนอแบบนี้

จริงเขายื่นข้อเสนอให้หนักสุดถึงขนาดไหนรู้ไหม
เอาคุณแม่ของน้องมาหลอกล่อบอกว่า
บัตรเครดิตเนี่ยจะเอาไว้ใช้ยามคุณแม่ป่วยหรือมีเหตุฉุกเฉินก็ได้นะ
ซึ่งน้องเองยอมรับเลยว่าตอนนั้นหนูก็หลงไปกับคำของเขาเหมือนกันนะ
เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นห่วงแม่กลัวว่าถ้าวันหนึ่งคุณแม่เป็นอะไรไปจะได้ไม่ลำบากไง
แต่พอได้คุยกับคุณแม่ก็เลยได้สติคุณแม่บอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
อย่านะลูกอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดอย่าลดคุณค่าของตัวเอง
เพราะเรายังมีมือมีขาสามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้และครอบครัวได้
พร้อมกับฝากเตือนสติไปถึงทุกคนด้วยไปฟังเสียงค่ะ
เราก็คิดว่าเออถ้าเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างนี้เผื่ออาจจะช่วยแม่เราได้ไหมหรือยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายแบบพอคุยปรึกษากับคุณแม่คุณแม่ไม่เอา
อย่าใช้อย่าใช้แบบนี้เป็นเป็นอะไรที่หลอกผู้หญิงอะค่ะเพราะว่าหนูอาจวันนี้หนูอาจจะรู้ทัน
แต่ผู้หญิงคนอื่นที่เขาเจอในกรณีแบบนี้ค่ะเขาอาจจะแบบหลงในคำพูดของคุณที่จะช่วยเหลือครอบครัวเขา

บางครั้งหนูก็อยากจะเตือนสติผู้หญิงด้วยว่าอย่าเห็นแก่ของที่มาหลอกล่อ
อันนี้เรื่องจริงนะอย่าเห็นกับของที่เขามาหลอกล่อเพราะเราไม่รู้หรอกคนเรามันจะมีแบบให้โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนหรอกนอกจากพ่อแม่เรา